ไปดูโครงการดีของทางไทยรัฐของเรานะคะ ต่อเลย
ก็ติดตามกันเลยนะครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ
สู้โควิดแหมหมดแต่คิดถึงบทลิเก
นั่นน่ะสิ มาวันนี้พาไปดูร้านบ้านสวนน้ำใสคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านลับที่ซ่อนอยู่ในถนนพุทธมณฑลสายสอง
พร้อมกับเสิร์ฟทั้งบรรยากาศที่มันเงียบสงบของธรรมชาติ
แล้วก็หลากหลายเมนูอาหารไทยจีนฝรั่งซีฟู้ดอีสานและกาแฟมาหมด
ใครกำลังมองหาที่พักผ่อนยามว่างกับครอบครัวบรรยากาศดีอยู่ไม่ไกลตัวเมืองมากนัก
บอกเลยว่าที่นี่ไม่ควรพลาด
ใครสนใจอยากจะไปหรืออยากจะสั่งซื้อคุณถ่ายภาพหน้าจอของเรา

รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
ใช่ค่ะพวกเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
และเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคุณผู้ชม
สู้ใครอยากส่งรายละเอียดมาเต็มที่ได้เลยจ้า